และตอนนี้พิเศษที่สุดเลยนะคะ

แล้วก็มาพร้อมกับของรางวัลเป็นหนึ่งในสามสิบสองขวัญใจมหาชนด้วยนะครับ

คุณผู้ชมครับวันนี้นะครับนอกจากคุณผู้ชมนั้น
จะได้ร่วมลุ้นรับของรางวัลในกิจกรรม สามสิบสอง วันมหัศจรรย์ปีใหม่

ซึ่งจะร่วมลุ้นรับรถจักรยานยนต์ ยามาฮ่าแกลนฟิลาโนมูลค่า ห้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ
ยังไม่พอครับของรางวัลที่จะนำมามอบให้เป็นหนึ่งใน สามสิบสอง ขวัญใจมหาชนนะครับ
ไม่ใช่สองตัวนี้อย่างแน่นอนอันนี้น่าจะใหญ่เกินไปนะครับ
เป็นของรางวัลที่วันนี้ ลายคาแรคเตอร์สุดฮิตนะครับ
เขามามอบให้กับคุณผู้ชมเองเลยนะครับ
ขอเสียงปรบมือต้อนรับครับ ทั้งหมีบราวน์แล้วก็โคนี่นะครับ
ทักทายคุณผู้ชมหน่อยครับทั้งสองท่านนะฮะ
แนะนำตัวแทนครับคุณผู้ชมเริ่มจากฝั่งบราวน์ก่อนนะครับ
ฝั่งบราวน์เนี่ยบราวน์เขาเป็นเป็นหมีผู้ชายที่มีความอบอุ่นครับคุณผู้ชม
แล้วก็ชอบอาบแดดเป็นชีวิตจิตใจมีความโรแมนติกด้วยนะครับ
นี่นะฮะแต่ว่าเวลาโกรธเนี่ยอย่าไปอย่าไปยุ่งกับเขาทีเดียวนะครับ
เพราะว่าถ้าโกรธแล้วเขาเอาจริงเอาจังมากๆนะครับนี่คือหมีบราวน์นั่นเองนะครับ
อะ ถัดมาครับในฝั่งของโคนี่บ้าง โคนี่จะเป็นคนที่ชอบการช้อปปิ้ง
แล้วก็รักความสวยความงามชอบกินของอร่อยนะครับ
เป็นคนที่ไม่ชอบทำงานบ้าน เป็นคนที่อาจจะเห็นแก่ตัวเล็ก ๆ นะครับ

คุณผู้ชมครับยังไม่หมดครับนี่วันนี้ครับเขามาพร้อมกับของรางวัลเป็นของที่ระลึกนะครับ
โคนี่เนี่ยเขาถือบราวน์อยู่เขาเป็นคู่รักกันถ้าไม่เชื่ออาจกอดกันให้ดูฮะ
ให้คุณผู้ชมเขาดูฮะกอดกันเลยนะฮะ อ่ารักกันนะครับ
โอเคครับ โอเคครับ หนึ่งจุ๊บพอแล้วนะครับ
คุณผู้ชมครับนี่เขาเป็นคู่รักกันครับแต่คู่รักคู่นี้เขามีกขอคอครับ
ก็คือนี่ครับ เจ้าแซลลี่นะครับ หลายคนบอกว่านี่คือเป็ด จริงๆแล้วไม่ใช่นะครับ
แซลลี่นั้นคือไก่นะครับบราวน์อย่ากอดแน่นครับ เดี๋ยวโคนี่หึงนะครับ
นี่คือแซลลี่นะครับแซลลี่เนี่ยเป็นไก่ แล้วก็เป็นหมอนที่ระลึกนะครับ
จากไลน์ที่นำมามอบให้นอกจากหมอนนี้แล้วก็มีตุ๊กตานี่นะครับ
หมีบราวน์พร้อมกับนี่ห้อยตัวเล็กๆเป็นแซลลี่เหมือนกันนะครับ
เป็นเป็ดนะครับขี้โมโหแล้วก็ค่อนข้างที่จะเป็นนางร้ายนิดๆนะครับ
ของรางวัลนี้ครับจะแจกให้กับคุณผู้ชมนะครับ
ที่เป็นผู้โชคดีในกิจกรรม สามสิบสอง วันมหัศจรรย์ปีใหม่ไทยรัฐทีวีในวันนี้
ซึ่งไลน์ประเทศไทยจับมือกับไทยรัฐทีวีนะครับ
โอกาสให้คุณผู้ชมนอกจากจะร่วมสนุกผ่านทางกิจกรรม สามสิบสอง วันมหัศจรรย์ปีใหม่
ไทยรัฐทีวีแล้วนะครับยังสามารถที่จะส่งข้อความผ่านทางไลน์
แล้วก็ปรากฏขึ้นหน้าจอแบบฟรีด้วยนะครับคุณผู้ชม
นี่คือของขวัญสุดพิเศษที่ไทยรัฐทีวีกับไลน์ประเทศไทย

เอาละครับ ช่วงท้ายนี้ทั้งสองคนเต้นครับ